ขับกระบะพกครีมตัดเหล็ก
งัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกวาดเงินไปเกลี้ยงตู้เลยนะฮะ
ความเสียหายให้เจ้าของเครื่องดูต่างหน้า
เจ้าของตัวเจ็บใจโอ้โจรมางัดไปซะหมดเลยนะครับ
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้นะฮะโจรรายนี้ค่อยๆเดินมา
ค่อยเดินมานะฮะเป็นชายรูปร่างผอมสูงสวมหมวกและแมสปิดบังใบหน้า
เดินเข้ามาในหอพักแห่งหนึ่งภายในซอยไทยประกันแยกสิบหก
ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จากนั้นนะฮะด้อมมองไอ้ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ใช้ครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ที่พกมาด้วย
ตัดแม่กุญแจที่ล็อกกล่องเก็บเงินของตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
ซึ่งตู้เหล่านี้ตั้งเรียงกันอยู่สามตู้
จากนั้นเขาก็กวาดเงินในกล่องของเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทั้งสามตู้
วิ่งหนีออกไปขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเช้ามืดตีสามห้าสิบหกนาทีของวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
พบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายขับรถกระบะ
แล้วก็ถอยหลังเข้ามาจอดที่บริเวณปากซอย
จากนั้นเดินเข้ามาพร้อมด้วยครีมตัดเหล็ก

แล้วก็พุ่งมาหาตู้ซักผ้าหยอดเหรียญทันที
แล้วก็ตัดแม่กุญแจกวาดเงินไปเกลี้ยงเลยนะฮะ
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีในการก่อเหตุครับ
จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
ก็เพราะว่าระแวกนี้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้ง
บางครั้งเสียเงินเพราะถูกขโมยไปแล้ว
สิ่งของและอุปกรณ์ก็ยังชำรุดเสียหายอีกนะครับ
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

ช่วยหน่อยช่วยจับคนก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้คนเดียวในการก่อเหตุ
หรือว่ามีคนร้ายหลายคนแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้ว